คุณผู้ชมครับเรื่องของยาเสพติดเป็นที่รู้กันดีว่า
ถ้ามันผ่านบ้านเราออกไปได้นะ
มูลค่าของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นห้าเท่าสิบเท่า
มหาศาล แล้วแต่ชนิดของมัน
จึงมีความพยายามที่จะลักลอบซุกซ่อน
หากลวิธีต่างสารพัด

ตรวจพบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดไว้ในเครื่องยนต์เก่า
ต้องผ่าออกมานะครับถึงเจอไอซ์
เท่าไหร่รู้ไหมครับ เท่าไหร่คะ
กิโลกรัมโอ้โหมูลค่าสามสิบเจ็ดล้านบาทครับ
มันซุกซ่อนอย่างดีนะ ใช่ฮะ

คือถ้าไม่ผ่าออกมาพิสูจน์ก็จะไม่รู้เลยนะ

กรณีนี้เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร
ตรวจพบสินค้าที่จะส่งออกไปยังมาเลเซีย
สำแดงสินค้าบอกว่าเป็นเศษอลูมิเนียม

เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นเครื่องยนต์เก่าสภาพชำรุด เจ็ดสิบสี่ เครื่องเนี่ย
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องเอ็กซาเรย์ครับจึงเห็นสิ่งผิดปกติ
ว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่ในเครื่องยนต์
เป็นของเหลวให้ดูเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป มีน้ำมันด้วย
เจ้าหน้าที่จึงต้องชำแหละเครื่องครับผ่าตรวจสอบเลยคราวนี้อย่างละเอียด
บรรจุอยู่ในถุงชาจีนแบบศูนยากาศ
ซุกซ่อนอยู่ในช่องว่างของเครื่องยนต์ สามสิบสาม เครื่องจาก เจ็ดสิบสี่ เครื่อง

คืออาจจะตั้งใจไม่ใส่ทุกเครื่องไง
พวกนี้นะฮะ นายพัชระอนันตสินท่านอธิบดีกรมศุลกากรนะครับระบุว่ากรมศุลกากรมีศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีแบบนี้
จึงตรวจสอบสิ่งของที่จะส่งออกได้
ไม่รอดหรอกท่านบอกไม่รอดสายตาไปได้ง่าย
งานนี้ก็เลยเจอไอซ์ทั้งหมด หกสิบสอง กิโลกรัม
มูลค่า สามสิบเจ็ด ล้านบาทแต่อย่างที่บอกไป
ล้านบาทแต่ถ้ามันออกไปข้างนอกแล้ว
มันจะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับ

จากนั้นนะครับก็นำของกลางส่งพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
และติดตามจับผู้ส่งออกและผู้เกี่ยวข้องต่อไป

มีไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
พยายามนำไอซ์ออกนอกราชอาณาจักร

เป็นความผิดตามกฎหมายศุลกากรครับ